มาอีกหนึ่งหนุ่มก็แซ่บเหมือนกันแล้วก็แซ่บริมหาดด้วยนะคะ
แต่ว่าแถวหาดแถวนี้เขาบอกว่ามีห่อหมกฮวกขายด้วยนะครับ
พระเอกสมาร์ทนั่นเองค่ะนะคะเขาไปถ่ายละคร
แล้วก็มีฉากนึงที่เขาแบบพลิกล้มหงายคว่ำกันอยู่ที่ทะเล
แล้วก็น้ำอาจจะแบบซ้อกางเกงไปนิดนึงก็เลยเห็นอะไรชัดเจนขึ้น

ดิฉันก็ไม่รู้ไปซ้ออะไรนะคะนี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าเป็นพระเอกสมาร์ทกฤษดานะคะ
ก็ต้องเล่นเป็นโจรเซอร์ไว้หนวดไว้คราวดูร้ายกับใคร
เพราะว่านึกภาพตามก็เหมือนจะกลัวแต่ว่าเห็นอะไรบางอย่าง
ยอมใจอ่อนก็ได้ถ้าเจอโจรแบบนี้

ค่ะ ห่อหมกฮวกไม่เอาฝากป้าละ

แหมรูปตั้งเยอะอะไรอย่างนี้ครับ
มันก็เป็นเป็นภาพในกองอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปโฟกัสเลยผมว่า

น่าจะเป็นถ่ายรูปตอนที่เหมือนกับว่าเป็นในฉาก

ก็ไม่ได้โฟกัสกันแต่ว่าผมว่าพอพอรู้ออกมาแล้ว

มันเป็นฉากที่ ไปเล่นน้ำกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
จริงฉามก็ไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
พี่สมาร์ทเองอยากจะเล่นบทไหนเป็นพิเศษไหมครับหลังจากนี้ เอาเหรอครับ
น่าจะเป็นบทแบบเหมือนกับเป็นโจรเป็นอะไรอย่างนี้